บดีคะเดี๋ยวฉันถามที่ที่เป็นล่าสุดก่อนก็คือว่า
ที่หมอพยาบาลของโรงพยาบาลหลายสังกัดเริ่มมีปัญหาไม่มีหน้ากากอนามัยใช้
วันนี้ข้อสรุปคือเราจะเราจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไงคะ
ก็สักวันสองวันน่าจะปัญหานี้น่าจะน่าจะเบาลงนะครับ
เพราะว่าวันนี้เรานั่งคุยกันเนี่ย
เราจะพยายามระดมหน้ากากเข้าไปที่สถาบัน สถานสถานพยาบาลเนี่ยนะครับ
กับผู้ป่วยหรือกลุ่มที่ความเสี่ยงกลุ่มนี้นะครับร่วมเจ็ดแสนกว่าชิ้นนะครับทุกวัน
จะจะจะจะจะทยอยส่งไปนะครับ
อย่างนี้คุณจอมขวัญผมเรียนนิดนึงว่า มันคงจะต้องมาตั้งตั้งหลักบริหารหน้ากากอนามัยกันใหม่ ค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ยมีผลผลิตวันหนึ่งแค่ประมาณสักล้านสองแสนชิ้น
ในขณะที่ความต้องการเราเนี่ยมันเกินกว่าผลผลิตเยอะมากนะครับ

แค่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็หกล้านห้าละ
แต่ต้องทำใจว่าจำกัดว่าผลผลิตเราเนี่ยได้แค่ล้านสอง
ทีนี้กรรมการก็เลยมาบริหารหน้ากากกันใหม่
เราจะคงไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของพี่น้องทุกคนได้

เราก็ต้องมาแบ่งคนออกมาเป็นสองกลุ่มนะครับจัดลำดับตามความเสี่ยงนะครับ
กลุ่มแรกคือกลุ่มเกี่ยวกับเกี่ยวกับสถานพยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์
หรือผู้ป่วยจะเป็นกลุ่มแรกเลยครับที่กรรมการให้ความสำคัญ
เพราะกลุ่มนี้มีความเสี่ยงสูงสุดใช่ไหมครับคุณจอมขวัญ

เราให้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกเลยเนี่ยพยายามจัดสรรให้กลุ่มนี้เลยเต็มที่เลย
เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของที่มีนะครับ ให้ไปเลยเจ็ดแสนกว่าเจ็ดแสนชิ้นต่อวัน

ทีนี้มากลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ต้องสัมผัสกับความเสี่ยงแต่ความเสี่ยงอาจจะไม่รุนแรงไม่เหมือนกลุ่มแรก
อาจจะเป็นเช่นกลุ่มที่ให้บริการเกี่ยวกับการบินการท่า
หรือว่าในกลุ่มที่ต้องเจอกับคนที่ต้องไปร่วมประชุมร่วมให้บริการทั้งหลายนะครับ
นี่จะเป็นกลุ่มที่สอง ที่จะให้ความสำคัญถัดมานะครับ
ส่วนกลุ่มที่สามคือกลุ่มแบบคุณจอมฝันแบบกลุ่มพวกผมอันนี้ความเสี่ยงไม่มาก

นะครับเราก็อาจจะอยู่กับออฟฟิศอะไรพวกนี้นะครับ
ตรงนี้คิดว่าอาจจะให้อาจจะ พยายามกระจายให้บางส่วนกับคนที่อาจจะต้องไปจัดไปประชุมหรือไปสัมมนาหรือไปอะไรพวกนี้นะครับ
หรือว่าต้องไปให้บริการคนบางกลุ่มนะครับ
หน้ากากผ้าหน้ากากตัวอื่นที่ไม่ใช่เป็นวัสดุทางการแพทย์นะครับ

ท่านอธิบดีค่ะเรียนขอขอลองแทรกอย่างนี้ก่อนนะคะ
คือว่าคือก่อนหน้านี้ในการบริหารจัดการ
ที่ดึงกลับเข้าไปที่กรมก่อนที่จะมีการจัดสรรกระจายอะไรออกไปเนี่ย
คือที่มันมีปัญหาจนหมอพยาบาลไม่มีใช้
คือมันขึ้นอยู่กับวิธีการบริหารจัดการ
หรือมันขึ้นอยู่กับปริมาณไม่พอความต้องการคะ
อันดับแรกเลยคือของไม่มี มีแค่ล้านสองที่ผมย้ำนะครับ
แต่ความต้องการเนี่ยคือเป็นสิบล้านพูดได้ง่าย
อันที่สองเราไม่ได้ยึดมาบริการทั้งหมด ค่ะ
ที่เอามาบริการบริหารจริงระหว่างผมกับกระทรวงสาธารณสุขร่วมมาบริหารเนี่ยนะครับ
ก็แค่ประมาณหกแสนต่อวันเท่านั้นเอง
ทั้งวงจรเนี่ยเราเอาเข้ามาเพื่อจัดให้กับคนที่จำเป็นใช้จริงๆเนี่ยหกแสนเท่านั้น
เพราะฉะนั้นหกแสนเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่พอหรอกความต้องการของคนที่เราก็เรียกว่าทุกส่วนต้องการพร้อมกันหมด
ซึ่งอธิบดีคะหกแสนที่ว่านี้เนี่ยนะคะที่พาณิชย์กับสาธารณสุขร่วมการบริหารหกแสนที่ว่านี้เนี่ยไม่ได้ไปตามโรงพยาบาลหรอคะ
โรงพยาบาลไปตามโรงพยาบาลสามแสนห้าหมื่นชิ้น

ประมาณสองแสนกว่านี่ก็คือเนี่ยครับ ทางสถานการบินบ้างร้านขายยาบ้างนะครับ
แล้วก็ลงไปสู่ชาวบ้านเช่นไปในชนบทไปในร้านธงฟ้าไปพวกนี้นะครับจะมีส่วนเนี่ยบางส่วนไปอย่างนี้
คืออันนี้ กระจายออกไปชนบทพูดง่าย
ค่ะท่านอันนี้คือเราตั้งต้นที่หกแสนถูกไหมคะแล้วแล้วในในวันเดียวกันอีกหกแสนที่ไม่ได้อยู่ในการบริหารของทางสาธารณสุขกับพาณิชย์เนี่ย
อันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่โรงงานกับลูกค้าปกติเดิมเนี่ยเขาต้องเดินตามตลาดปกติ
ซึ่งเรามาเอามาทั้งยังไม่ได้เอามาแบบนั้นทั้งหมดนะครับ อ่า
ซึ่งโรงงานก็จะมีลูกค้าที่เป็นสถานพยาบาลเอกชนเขานะครับ
โรงพยาบาลสถานพยาบาลทั้งหลายที่อยู่นอกเหนือจากที่สาธารณสุขดูแลอยู่
แล้วก็โรงงานแปรอาหารโรงงานแปรรูปพวกนี้นะครับจะมีตรงนี้จะต้องเป็นคนใช้ด้วยครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับในส่วนของหกแสนที่อยู่ในการดูแลของโรงงานตรงนี้
เรายังไม่สามารถเข้าไปก้าวร่วงเขาได้ทั้งหมดนะครับ
ทีนี้ถ้าตอนนี้เนี่ยนะคะหลังจากประชุมกันเสร็จแล้วว่า เจ็ดแสน ชิ้นจะไปที่กลุ่มคนตามลำดับสามกลุ่มเมื่อสักครู่นี้คือ
แล้วก็สามประชาชนทั่วไปอันนี้ถ้าเราเอาเอาโคต้าเดิมเนี่ยนะคะ
เจ็ดแสนที่ว่านี้คือคือเจ็ดแสนที่สาธารณสุขกับพาณิชย์บริหารเดิมใช่ไหมคะ
เพิ่มขึ้นที่ประมาณแสนหนึ่งครับ อ่าซึ่งซึ่งก็คืออันเนี้ยก็คือตรงที่เป็นส่วนที่ทางสองกระทรวงบริหาร
แล้วก็เอามาจัดให้สามกลุ่มเรียงลำดับตามเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าของเดิมเนี่ยนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะเหลือแค่ห้าแสนเนี่ยก็คือเส้นทางการซื้อการขายตามปกติ
ผู้ผลิตผู้ซื้อเลยใช่ไหมคะ อ่าทีนี้ท่านค่ะฉันถามแบบนี้ ใช่ครับ
คือจนถึงณตอนนี้เนี่ยมีการประเมินไหมคะว่าวัตถุดิบ ในการผลิตหน้ากากอนามัย
กำลังใกล้จะเข้าสู่วิกฤตหรือว่าใกล้จะหมดหรือยังคะ เอ่อวัตถุดิบจะเป็นตัวหนึ่งที่น่ากังวลตอนนี้นะครับ
แต่ยังไม่ถึงขั้นว่าจะหมดนะครับแต่ต้องต้องต้องระแวดระวังไว้แล้วล่ะตอนนี้เพราะว่า
พยายามที่จะไปหาซอสไปหาแหล่งผลิตวัตถุดิบเหล่านี้อยู่นะครับแล้วก็เพิ่มเติมมาได้บ้าง
แล้วก็ในประเทศไทยเองเนี่ยนะครับกำลังหาดูอยู่ว่าโรงงาน
ตรงนี้พยายามดูอยู่ว่ามีตรงไหนที่สามารถที่จะแปลง
ค่ะท่านท่านค่ะเราประเมินไว้ไหมคะ
หรือว่าพอจะบอกนะวันนี้ที่เราคุยกันได้ไหมคะ
ว่าวัตถุดิบเนี่ยที่เรากังวล
มันน่าจะเริ่มมันน่าจะเริ่มค่อยติดติดขัดขัดเนี่ย
อีกสักประมาณกี่เดือนข้างหน้าคะ

แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนเป็นแหล่งนำเข้าอยู่ครับ

กำลังแสวงหาซอสพวกนี้อยู่
เอาละค่ะท่านอธิบดีค่ะจริงก็มีอีกหลายประเด็น
แต่ว่าหมดเวลาสำหรับช่วงนี้นะคะ